อีกเรื่องหนึ่งที่ดูสิคะอยู่พาดหัวด้านหลังของเราเนี่ย

หนึ่งในห้ารับอัพยาบนเรือแล้วคุณเชื่อไหมบางสื่อพาดหัวไปด้วยว่า
ตำรวจเผยหนึ่งในห้ารับว่าอัพยาบนเรือ
ไทยรัฐของเรายังไม่กล้าใช้คำนั้นเลยนะว่าตำรวจเผย
เพราะพอไปตรวจสอบจากตำรวจตำรวจบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ในสำนวน
คือผมไม่ได้พูดประโยคนี้เลยแล้วถามว่าอ้าวแล้วที่มาที่ไปมันมาจากไหน
มันมาจากที่ท่านรองผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการทีวี
และถูกผู้ประกาศหรือว่า พิธีกรเขาถามถามประโยคนี้เลยนะฮะพิธีกร
คุณผู้ชมฮะคือเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านพลตำรวจตรีอุดรฮะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในฐานะโฆษกของ ของภูธรภาคหนึ่งเขาเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่งนะครับ
พิธีกรในรายการนั้นถามคุณ
พิธีกรรายการถามว่าเอ๊ะท่าน
คนที่ให้การให้การในประเด็นที่ว่า

หนึ่งคนหลุดว่าอับยาไหมใช่ไหม

ท่านรองผู้การตอบหน่อยนะครับ
ท่านรองผู้การตอบแบบนี้คุณ
เรื่องยาผมไม่เห็นนะ
แต่เรื่องสุรามีแน่นอน
ยังต้องรอยืนยันการตรวจร่างกาย
และการเก็บหลักฐานว่ามีสารเสพติดหรือไม่

ก็เขาว่ามีหลุดอับยานี่

ขออนุญาตเก็บเป็นประเด็นของพนักงานสอบสวนก่อนนะ
ตำรวจก็เพิ่งรู้ประเด็นนี้
เพราะในสำนวนยังไม่มีเลย

แต่ว่าพิธีกรพยายามซักเรื่องนี้ต่อ

สรุปจะใช้คำว่าเขาหรือเธอนะคนคนนั้นน่ะ

รองผู้การตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย

ใช่คือมันก็มีประโยคที่ออกมาบอกว่า
รอยืนยันสิ่งที่เขาพูดว่าอับยา
กับผลตรวจพิสูจน์ว่าร่างกายและวัตถุพยานที่เราเก็บ

ไอ้รอยืนยันผลที่เขาว่าเนี่ยเขาคือใคร
หรือว่าตำรวจจะยอมรับแล้วเขาคือหนึ่งในห้า

หรือเขาเนี่ยเขาคือเขาไหนก็ไม่รู้ที่เขาพูดกันมาว่าอับยา
เขาว่ากันมาเสียงลือเสียงเล่าอ้าง

หรือเปล่า หรือเปล่าเนี่ยนะฮะคือมันยังมีความกำกวม
ดังนั้นกำกวมแบบนี้ไทยรัฐไม่ปล่อยไว้แน่

อืมถามเลยค่ะถามพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญเนี่ยนะคะ

แล้วเดี๋ยวฟังนะสิ่งที่ท่านตอบกับนักข่าวไทยรัฐของเรา

ผู้นำองค์กรของเราคือท่านผบแต่แนวคิดที่ ไม่ไม่มีการให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีการให้การว่าใช้สารเสพติดทุกคนนะไม่มีครับไม่ยืนยันว่าไม่มีครับ แต่ว่าให้การว่าดื่มสุรามีครับเพราะว่าในในสำนวนผู้ต้องหายังไม่ให้การเลยเลย

ใช่เขาสรุปเอง อ๋อคือยังไม่มี
เพราะตอนนี้ ครับเพราะตอนนี้ในโซเชียล ดื่มดื่มมากดื่มน้อยก็แล้วแต่

อันนี้คือสิ่งที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกนะคะ

เมื่อคืนนี้ที่แซนเข้าไปให้ปากคำเมื่อคืน
ถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรคืบหน้าไหมให้การเนี่ยแตกต่างจากเดิมที่เคยมาให้การหรือเปล่า
ซึ่งทางด้านรองผู้การภาคหนึ่งเนี่ยนะคะก็บอกว่าแซนเนี่ยก็ยังให้คำให้การเนี่ยสอดคล้องกับคำให้การครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สาม
เมื่อคืนนี้ที่สอบปากคำเนี่ยนะคะตำรวจก็เอาข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมเนี่ยไปถามพยาน
เพราะว่าจะดูไงว่ามันสอดรับกับข้อหาหรือเปล่าจะดูว่ามันมีการสอดรับกันหรือเปล่า
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าแซนเนี่ยยังยืนยันเอาง่ายนะเหมือนเดิมเลย
ก็คือแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ เออ ใช่ค่ะ ส่วนกระติกกับจ๊อบนะคะ อืม แซนยังพูดเหมือนเดิมฮะ
หลังจากที่ให้ปากคำไปเมื่อวานนี้แล้วตำรวจเนี่ยมีไปค้นบ้านจ๊อปหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เพราะว่าหลังจากที่ตรวจสอบดูแล้วก็รู้ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอลบนเรือเนี่ยจ๊อปเป็นคนจัดหา
แล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ตรวจค้นเนี่ยก็ต้องเอาไปพิสูจน์นะว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
จากการไปตรวจเนี่ยก็ปรากฏว่ามีแอลกอฮอล์หลายขวดนะคะ สอดคล้องกับบนเรือลำที่เกิดเหตุเลย ใช่ฮะใช่
คือพบอะไรบ้างคุณคือรองผู้การบอกว่าเหล้าก็มีสุราก็มีวายก็มีแชมเปญก็มี
แต่ทีนี้จะไปตรงกับยี่ห้อที่เจอบนเรือไหมอันนี้ต้องส่งไปตรวจพิสูจน์นะ
ว่ามันมีลายนิ้วมือแฝงไหมหรือว่ามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนบนเรือบ้าง
นี่คือข้อมูลที่ได้จากท่านรองผู้การภาคหนึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะเชิญนะ
เชิญพี่คุณตังโมก็คือพี่ดายศมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บสำนวนมาประกอบคดีต่อไปด้วยนะคะ

นี่ก็ไล่เลียงประเด็นค่อยมาเรื่อยนะฮะ